ในประเด็นนี้ก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวที่สูญเสีย
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สุดท้าย
สำหรับอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้นะคะ
บอกว่าเอ๊ะเห็นมีคนโพสต์เฟซบุ๊ก
ขอบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวหนึ่ง
ที่เป็นครอบครัวที่สูญเสียจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยตรวจสอบให้

ขอรับบริจาคช่วยเหลือครอบครัวเจือจาน
ซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถตู้ชนรถกระบะ
ที่มีคนเสียชีวิต ยี่สิบห้า คน
คือเธอบอกว่าที่เธอโพสต์เนี่ย
เพราะว่าลูกสาวเรียนอยู่โรงเรียนพระแม่มารีสาธรณ์
เป็นเพื่อนกับนางสาวสุดาพรเจือจาน
หรือน้องออมอายุสิบแปดปีเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งทางคุณณัฐวดีได้นำเงินบริจาค หกหมื่นแปดพัน บาท
มอบให้กับครอบครัวเจือจานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ในงานศพที่วัดช่องนนทรีย์ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
ภาพนี้แล้วก็นับเงินกันเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับนายสุรศักดิ์เจือจานพี่ชายของน้องออม
นายสุรศักดิ์บอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เขาสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปถึงสามคน
คือนางพันธ์เจือจานอายุห้าสิบสองปีเป็นคุณแม่ค่ะ
นางสาวสุดาพรเจือจานอายุสิบแปดปีเป็นน้องสาวแท้ๆ
เด็กชายสุภกฤษเจือจานอายุหนึ่งขวบเป็นลูกชายของตัวเอง
สูญเสียคนรักไปทั้งสามคนพร้อมกันทีเดียวมันก็ทำใจลำบากครับผม
นายสุรศักดิ์เล่าต่อนะคะว่าก่อนจะเกิดอุบัติเหตุไม่ได้มีการพูดจาสั่งเสียอะไรกัน
ไม่มีเขาลางอะไรมาก่อนเลยค่ะ
รู้สึกเสียดายคือตัวน้องสาวเนี่ยเป็นเหมือนกับความหวังของครอบครัว
ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยปรึกษากันเรื่องการเรียนก็แนะนำว่าให้ไปเป็นครู
น้องสาวก็ไปตระเวนสอบอยากจะเป็นครูนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ตัวนายสุรศักดิ์ก็เลยบอกว่าอยากจะฝากไปถึงผู้ประกอบการรถโดยสาร
ให้หมั่นเช็ครถเช็คคนขับเพราะไม่อยากจะให้เกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้อีกค่ะ